เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงถึงสิบโมง
กับเราสามคนพี่ชนะนะคะน้องใบตองแล้วก็นิวนาวสุภานีค่ะ
เอาล่ะในช่วงแรกแบบนี้ไปดูเรื่องราวของการแก้บนกันหน่อย
ใครที่ไปบนบานสารกล่าวเอาไว้พอได้สิ่งที่สมหวังแล้ว
แน่นอนต้องทำตามระเบียบเขาว่ากันเป็นระเบียบเลย
ทำแล้วมันสบายใจ พากันไปที่อุตรดิษฐ์นะครับ
ทางด้านวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนเทศบาลในอุตรดิตถ์
พร้อมกับหางเครื่องมากันแบบชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ
ถูกต้องก็ไปแสดงดนตรีแก้บนนะครับ
ที่บริเวณหน้าอนุสาวรีประชาพิชัยดาบหัก
หลังจากคว้ารางวัลในการแข่งขันระดับประเทศครับ
จะมาทำการแก้บนกับท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก
ขอให้พวกเราติดหนึ่งในสามระดับประเทศ
ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ
ตอนนี้พวกเราได้ทำสำเร็จแล้ว
พวกเราจึงจะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่านพ่อในวันนี้

เห็นแล้วน้องใบตองบอกว่านึกถึงตอนเด็ก

คือตอนเด็กเนี่ยดิฉันก็เคยบนบานสารกล่าวเหมือนกัน

แล้วก็มีการไปรำแก้บนแบบนี้เหมือนกัน
นี่ไงก็เหมือนกับน้องโรงเรียนนี้แหละครับ
เขาก็มารำมาเล่นดนตรีแก้บนมาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ
เป็นเสียงร้องอันภัยร้อเพราะพริ้งของนักร้องเสียงสาวบวกกับลีลา
และท่วงท่าการเต้นสุดมันเลยครับของน้องๆแดนเซอร์จากวงลูกทุ่งโรงเรียนเทศบาลในอุตรดิตถ์นะครับโชว์การแสดงอย่าง
สุดความสามารถบริเวณลานด้านหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักถนนประชานิมิตรตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพูดถึงพระยาพิชัยดาบหักตอนนี้เอาไปทำเป็นหนังแล้วนะ

ชื่อว่าอะไรนะนายทองดีฟันขาวนำแสดงโดย บัวขาวบัญชาเมฆ

เอาล่ะหลังจากที่น้องนะครับเขาคว้ารางวัลเหรียญทองระดับประเทศ
แล้วก็คว้าอันดับที่สองมานะครับเป็นเหรียญทองอันดับที่
จากการแข่งขันศิลปะหัตกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่หกสิบ
แข่งขันกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ตามที่บนบานสารกล่าวเอาไว้ก็ขอพรจากพระยาพิชัยดาบหักว่า
ให้ติดหนึ่งในสามระดับประเทศจนพวกเขานั้นประสบผลสำเร็จ
จึงเป็นที่มาของการแสดงแก้บนนะครับในชื่อชุดการแสดง
ในบทเพลงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็คือเพลงถวายราชสะดุดีและเพลงขวัญข้าวของแผ่นดิน
ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ
นายพิสารเฉลยศักดิ์อาจารย์ผู้ฝึกสอนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาด
ก็บอกว่าได้ทำการแข่งขันจนชนะเลิศก่อนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับจังหวัด
แข่งขันในระดับภาคที่จังหวัดลำปาง
จากนั้นนะครับก็ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับภาคอันดับที่สาม
เพื่อเข้าแข่งขันในระดับประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมในปีนี้แหละที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ก่อนเดินทางไปแข่งขันเนี่ยก็ได้นำทุกคนในวงนะครับ
ไปสักการะขอพรจากพระยาพิชัยดาบหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุตรดิตถ์
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจจนสามารถคว้ารางวัลมาได้สำเร็จ
สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนและจังหวัดเป็นอย่างมากครับ
คือการแข่งขันศิลปหัฐกรรมนะคะ
เป็นการแข่งขันทางวิชาการของเหล่านักเรียนแบบทั่วประเทศทั่วประเทศเลย
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเลยนะคะ
เป็นการแข่งขันหลากหลายด้านเลยค่ะ
ว่าจะเป็นด้านวิชาการดนตรีนาตสินศิลปะ
เพื่อให้เด็กไทยของเราเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยนะคะ โอ้โห

การแสดงแบบนี้วงดนตรีลูกทุ่งแบบนี้
ผมเห็นแล้วเนี่ยมีแทบทุกโรงเรียน ในประเทศไทยของเรา ใช่
ตอนนี้ตั้งวงกันมาหลายวงมากมายเลยทีเดียว
ใช่แล้วแต่ละโรงเรียนเขาสนับสนุนด้านนี้เยอะขึ้น
ถ้าจำไม่ผิดในจังหวัดพิศนุโลก

ดังมากเลยโรงเรียนนี้ฝีมือ
เขาออกทีวีก็เยอะประกวดก็หลายเวที
แต่ว่าทุกโรงเรียนเขาจะมีการหยิบยกศิลปะพื้นบ้าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าแต่ละที่เก่งกันทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าบางทีมันต้องมีจังหวะมีโอกาสก็ต้องฝึกฝนกันไป
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกโรงเรียนเลย
ที่กำลังอยู่ในช่วงของการแข่งขันแบบนี้นะคะ